หยิบมาให้ดูกันนะคะแต่ละคนนี้แซ่บจริงค่ะ
เริ่มกันที่คนแรกนะคะน้องกระแตอาสยาม
เขาเรียกว่าชุดว่ายน้ำสีแดงเพลิงค่ะคุณผู้ชมเผ็ดร้อน ทะเลเดือด detail ของชุดอยู่ที่ตรงนี้ ไอ้เส้นสายระยงระยางที่หน้าท้องเนี่ยละค่ะ เธอคุณผู้ชมกล้าม โอ้ จ้า อา
ท้องมันแน่นปึกปักลงตัวจริงค่ะ

เธอเอามาใส่ชุดเต้นเต้นสะบัดดูดิ

สายมวยไทยคุณผู้ชมอาจจะยังจำไม่ได้นะคะ

ริมทะเลกับชุดนี้นะครับ

ถ้าเธอกาเกิดเนี่ยยังสวยงามเหมือนเดิมนะจ๊ะ

ซีซัดไปเลยนะคะ แข็งแรง
มาต่อกันที่สาวเกรทการเก้าค่ะ

นางเงือกสาวคุณผู้ชมค่ะ

ถ่ายรูปอยู่บนหัวเรือก่อนนะคะ

คุณผู้ชมคะหุ่นเธอมันเลิศนะคะ
พริ้วไหวดังนางเงือกน้อย

ใช่นะคะเอามาต่อด้วยสาวร่างเล็กคนนี้นะคะ
เต้ยจรินพรค่ะไปทะเลรอบนี้
ขอปล่อยความแซ่บเล็กนี่
บิกินี่สีน้ำเงินสดใสขับสีผิวสุดค่ะ
ซึ่งสาวเต้ยเธอโพสต์เอาภาพไว้แบบหลากหลายรูปแบบมากนะคะ
สงสัยจะแอบเขินนะนะคะแต่ว่านานเราจะได้เห็นสาวเต้ยในชุดทูพีชแบบนี้ละค่ะ
มาตามกันต่อคนนี้โอ้โหสะเทือนไทม์ไลน์เช่นเดียวกัน

เรียกว่าบิกินี่เหนียวเกี่ยวใจเหลือเกิน

ยั่วไปเลยจ้ะแม่นะคะทั้งภาพที่ยืนหันหลังมองที่ท้องทะเล
หรือจะเป็นภาพที่ยืนโพสต์แบบปังภาพนี้นะคะ
เรียกว่าทะเลเดือดอีกแล้วจ้า
อีกชุดหนึ่งให้ดูเขาเรียกว่าชุดสีรุ้งเป็นไงล่ะจ๊ะ

ก็ต้องบอกว่าคนมันหุ่นดีอะเนาะใส่ชุดอะไรก็สวยไปหมดค่ะ

ปิดท้ายคนนี้ค่ะเพื่อนดิฉันเองค่ะ

นี่ยั่วจ้า
ความแซ่บกับชุดว่ายน้ำแบบบิกินี่นะคะ
ต่อให้เป็นเสื้อแขนยาวเธอก็สวยเธอก็ขาว
เรียกว่าโอ้โหปังจริงนะคะ
สดใสรับลมทะเลด้วยคลิปน่ารักแบบนี้เลยล่ะค่ะนะคะ
แล้วนี่เห็นไหมต้องบอกว่าแต่ละคนนี่สวยสดใสจริงนะคะ
บอกได้เลยนะคะว่าทะเลเมืองไทยก็สวย
สาวไทยนางเอกไทยดาราไทยรวมไปถึงทุกคน

ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นผู้หญิงก็ห้ามหยุดสวยทุกคน